นี่สิเขาฮิตแถมมีเมนูเด็ดด้วย
เออ
โอ้โหบางคนบอกคุณชนะพามาอีกแล้ว

กลัวเอาแต่อย่างนี้กลัวแต่ลองไปดูสิ

เดี๋ยวนะ มีน้ำแดงตั้งอย่างนี้เลยเหรอ?

ร้านเขาอยู่นะครับอยู่ตรงข้ามกับซอยราชบำรุงสอง
เขตเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
นี่ชื่อร้านหลอนคาเฟ่

หนอนอย่างเดียวไม่พอ
คุณต้องสั่งอาหารเขามาทานด้วยสิ นี่ไงเครื่องเส้นไหว้ ไหนไหน
อันนี้อาหารหรือของไหว้คะ
ของอร่อยแล้วจัดมาเป็นแบบโอ้โหของเส้นไหว้เลย
กวดน้ำเลยนะ โอ้ยโอ้ยต้องกินยังไงอะ
เอางี้กินไงไม่รู้แต่รู้ว่าเวลาสั่งคุณบอกเขาไปแบบนี้ว่า ว่า
นี่คือเมนูส่วนบุญส่วนกุศล

แล้วที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่ยังมีเมนูน้ำมันพราย

อันนี้จะเป็นขนมหวานใช่ไหมในถ้วยเขาอะนะ

คือเราเรานึกถึงตอนที่แบบเอาเครื่องเส้นไหว้ไปให้
สัมภเวษี อะไรแบบนั้นน่ะ
ไปถามเจ้าของร้านนะครับคุณนนทิวัฒน์ปิ่นในบอกว่า
คิดทำร้านที่แหวกแปลกแนวแบบนี้เนื่องจากพิษโควิดแท้เลย
มาเจอกับสถานการณ์โควิดงานหายเลยไงเครียดทำไงดี
ไปนั่งสมาธิวิปัสนาทำสมาธิ แล้วยังไงรู้ไหม ค่ะ ยังไงคะ
เครียดเลยเครียดไปเครียดมามันคิดอะไรขึ้นมาได้มันปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ครับ
วิปัสนาแล้วก็ปิ้งไอเดียเลย
ใช่แล้วครับก็เลยได้ไอเดียร้านแบบนี้ขึ้นมาโอ้โห
ตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาเข้าร้านเราจริงหรือเปล่า
สุดท้ายมาเพียบเลยครับ คนไม่ได้มาครับสัมภเวสี
คนนี่แหละมา คนนี่แหละ
โอ้โหเขาก็ไปถ่ายรูปในสายสินอย่างนี้เหรอ?

มันก็อาจจะเป็นแสงแดงไหมเขาถ่ายออกมา
อยากรู้เหมือนกันว่าเมนูของเขาชื่อแปลกอย่างนี้รสชาติมันจะเป็นยังไง

ร้านเปิดทุกวันฮะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็นนะครับ
มีโอกาสอยากให้คุณชนะได้ไปรีวิวนะคะสักครั้ง

คุณใส่ชุดหมอผีไปด้วยนะนะแต่อีกที่